ส่วนเรื่องของคดีของน้องชมพู่เนี่ยถ้านับถึงวันนี้ก็สี่สิบเก้าวัน
ยังตามจับคนร้ายไม่ได้วันนี้มีการเรียกชาวบ้านสามคนไปสอบปากคำเพิ่มเติม
ห่วงเวลาเส้นทางที่ร่วมกันออกตามหาชมพู่นั้นใช้เส้นทางใดออกไปและกลับมาในตอนไหน
เพื่อหาความเชื่อมโยงรวมทั้งเรื่องของนายรินด้วย
เพราะว่านักข่าวไปเจอรถจักรยานที่ไปจอดอยู่แถวบ้านน้องชมพู่
วันที่น้องหายตัวไปว่ารถคันนั้นมันมีส่วนเกี่ยวข้องหรือเปล่าไปจอดทำไมอะไรแบบนี้นะฮะ
คุณผู้ชมไปดูกันหน่อยตั้งแต่เมื่อวานนี้นะครับบรรยากาศเนี่ยชุดสืบสวน
มีการเชิญตัวชาวบ้านที่บ้านกอกสามคนครับรวมทั้งมีเด็กหญิงอายุสิบสามปีหนึ่งคนด้วย
ไปสอบถามเพื่อต้องการข้อมูลเพิ่มเติมทั้งหมดทั้งมวลเป็นพยานแวดล้อมต่างๆนะ
คุณผู้ชมเขาสอบปากคำกันอยู่แปดชั่วโมงกว่าปล่อยตัวมาตอนหกโมงเย็นนะครับถึงจะเสร็จนะฮะ
จำนวนนี้มีชาวบ้านที่ชื่อว่ายายยอมเนี่ยยายยอมซึ่งบ้านอยู่ห่างจากบ้านของตายายของชมพู่เนี่ยประมาณหนึ่งร้อยห้าสิบเมตรเพียงเท่านั้น
วันนั้นเนี่ยยายอมได้ออกไปร่วมเดินตามหาน้องชมพู่ด้วย
นะฮะแล้วก็มีรายงานด้วยว่าการสอบสวนเน้นสอบถามถึงช่วงของเวลา
เส้นทางว่าไปกี่โมงไปเส้นทางไหนกลับมากี่โมงกลับเส้นทางไหน
เมื่อวันที่สิบเอ็ดพฤษภาคมที่ผ่านมาก็น่าจะถูกสอบครบหมดทุกคนแล้วนะครับ
อีกหนึ่งคนที่ตำรวจเชิญไปสอบประคำเพิ่มเติมอีกหนึ่งคน
ก็คือทางด้านของนายนารินเชื้อคมตา
เขาเป็นผู้ต้องหาคดีอาณาจารย์เด็กหญิงวัยห้าขวบ
ซึ่งคนละคดีกันกับน้องชมพู่
แต่ว่านายรินหรือว่านารินนั้นเนี่ย
เป็นหนึ่งในผู้ต้องสงสัยในคดีการเสียชีวิตของน้องชมพู่

เชิญมาฐานะเป็นหนึ่งในผู้ต้องสงสัยคดีของชมพู่
ตำรวจก็เชิญญาติมาไปถามเพิ่มเติมกับเรื่องของรถจักรยาน
ที่มีคนไปเห็นนักข่าวเราไปเจอ
รถจักรยานสีน้ำเงินไปจอดอยู่ที่สวนยางทางขึ้นภูเหล็กไฟ
แล้วไปจอดตั้งแต่วันที่ชมพู่หายตัวไป
ว่าทำไมต้องไปจอด ปั่นไปไหนรถของใครใช้ได้หรือไม่ได้หรืออย่างไร
นะครับ นี่แหละก็อย่างที่บอกค่ะเจ้าหน้าที่อาจจะเชิญไปสอบปากคำหลายรอบ
แล้วก็คำถามก็เป็นลักษณะเดิม
เพื่อที่จะดูว่ามันมีถ้าเกิดว่ามันมีความคืบหน้าอะไรเนี่ย
เขายังให้การเหมือนเดิมหรือว่าเวลาไปเจอหลักฐานใหม่เนี่ย

ทีนี้คุณผู้ชมคะดูความเคลื่อนไหวของหลวงปู่เดือนชัยหน่อยค่ะ
หลังจากที่เราก็นำเสนอข่าวไปว่าถูกคณะสงฆ์จังหวัดมุกดาหาร

แล้วก็ได้รับกิจนิมนต์ให้มาเป็นประธานในพิธีหล่อเทียนพรรษา
ที่อุทยานมาคบูชาอนุสรณ์ที่ตำบลสาริกาอำเภอเมืองนครนายกเมื่อวาน
หลายคนก็จับตารอดูนะคะ
คือหลวงปู่เดือนชัยเนี่ยก็ได้ให้ญาติโยมได้เข้ามากราบไหว้
เช่าวัตถุมงคลรุ่นแรก
ซึ่งถ้าเกิดสังเกตดูนักข่าวเราก็บอก
อากับกิริยาของหลวงปู่เดือนชัยเนี่ยก็ไม่เหมือนช่วงที่ผ่านมา
คือดูนิ่งขึ้นค่ะดูสงบขึ้น
แต่ถ้าเกิดว่าเป็นการสวดคาถาเนี่ยก็ยังทำลักษณะเดิม
แล้วก็มีลูกศิษย์ลูกหาที่มากราบไหว้หลวงปู่
ก็มีอาการแปลกเหมือนกับมีอาการของขึ้นด้วย
นักข่าวของเราก็ไปถามหลวงปู่เดือนชัยเหมือนกันนะคะ
ว่าจะอยู่ที่อุทยานมาคบูชานุสรที่นครนายก
จะอยู่ถึงวันไหนซึ่งหลวงปู่เดือนชัยก็บอกว่า
จะอยู่ถึงสิ้นเดือนมิถุนาก็คือวันพรุ่งนี้
นี่เป็นอาการของลูกศิษย์ลูกหาที่เข้ามากราบไหว้หลวงปู่เดือนชัย

ท่านนำสวดลูกศิษย์ก็เหมือนของขึ้นอะไรแบบนี้
ขึ้นมาร่ายรำหลวงปู่ก็ท่าทางเปลี่ยนไปแล้วครับ
สงบมากขึ้นสุขุมมากขึ้นไม่ได้แสดงอะไรเท่าไหร่นัก
หลังจากเกิดเป็นเรื่องเป็นราวขึ้นมา
มีพระอีกหนึ่งรูปที่เข้าไปเกี่ยวข้องกับเรื่องของ

พระครูประหลัดมณัฐหรือว่าหลวงพ่อนิ่งหน่อง
เป็นพระสงฆ์ประจำสำนักสงฆ์แห่งหนึ่งในจังหวัดนครนายกนะฮะเธอท่านเนี่ยเคยบอกกับทีมข่าวว่าวันพระขึ้นแปดค่ำเดือนแปดซึ่งตรงกันกับเมื่อวานเนี่ย ท่านเคยพูดไว้ก่อนหน้านี้ว่าวันพระขึ้นแปดค่ำเดือน
แปดเนี่ยเรื่องจะจบตำรวจจะสามารถจับกลุ่มคนร้ายได้เพราะวันพระจะมีพุทธศาสนิกชนเนี่ยไปทำบุญสวดมนต์กันเยอะ
น้องชมพู่เองก็จะได้โดนจิตโดนใจให้คนร้ายมอบตัว
เมื่อวานครบกำหนดทีมข่าวก็เดินทางไปหาท่านนะ
หลวงพ่อนิ้งหน่องท่านก็ทำบุญให้กับน้องชมพู่ด้วย
นี่ฮะสั่นกระดิ่งมีการเอากิ่งชมพู่มากิ่งนึงแล้วก็มาสั่นกระดิ่ง
ส่วนอุทิศส่วนบุญส่วนกุศลให้
บังสุกุลปล่อยปลาสองร้อยสามสิบตัว
กิ่งชมพู่ที่มาเนี่ยเหมือนเป็นตัวแทนของน้องชมพู่อะไรแบบนี้นะครับ
ส่วนเรื่องที่ท่านบอกว่าเดี๋ยววันพระเนี่ย
จะรู้ตัวคนร้ายจะจับได้คดีจะจบอะไรแบบนี้
แต่ว่ามันเป็นวันอาทิตย์ การดำเนินการทางคดีเรื่องเอกสารอาจจะเสร็จไม่ทัน
เพราะว่าเป็นวันหยุดนะครับแต่ว่าเจ้าหน้าที่เขารู้ตัวคนร้ายแล้ว
พระท่านว่าอย่างนั้นรอเพียงการออกหมายจับเท่านั้น
ท่านก็ยืนยันคำเดิมซึ่งตัวเองนั้นไม่ได้เป็นหมอทำนายอะไรหรอก
แต่ว่าจากยานที่เห็นในปัญญาเนี่ยเชื่อว่าฝีมือของตำรวจจะสามารถจับคนร้ายได้
ในไม่ช้านี้นะครับก็รอดูกันต่อไปนะครับ
ส่วนเมื่อวานอย่างที่บอกว่าเป็นวันพระใหญ่
วันพระใหญ่พ่อแม่ก็ถือวันพระเนี่ยทำบุญเลยแล้วกัน
ก็มีพ่อมีแม่นะฮะมีน้องมียายของน้องชมพู่
มีน้ำฝนซึ่งเป็นน้าของน้องชมพู่เองก็เตรียมข้าวเหนียวครับ
อาหารเครื่องดื่มผ้าไตรไปถวายเพลพระที่วัดถ้ำภูผาแอก
เป็นการทำบุญอุทิศส่วนบุญส่วนกุศลให้กับน้องชมพู่

ทั้งหมดเนี่ยก็ขี่จักรยานยนต์กันไปที่วัด
ถวายชุดผ้าไตรดอกไม้ทูบเทียนปัจจัยอุทิศแด่น้องชมพู่

แล้วก็ชุดเครื่องดื่มต่างก็ถวายพระไป
อาหารที่น้องชอบครอบครัวก็เตรียมมาให้เหมือนกัน
น้องชอบกินไข่เจียวแกงหน่อไม้
อันนี้น้องชอบมากเลยนะฮะแม่ของชมพู่บอกว่าหลังจากถวายเพลแล้วรู้สึกดี
ขึ้นมาเลยสบายใจแล้วก็เป็นสุขมากขึ้น แม่ก็หวังแต่เพียงว่าอาหารต่าง
ที่ถวายไปเนี่ยน้องจะกินอิ่มแล้วก็ไปสู่ในภพภูมิที่ดีนะครับอะอันนี้
ก็เป็นบรรยากาศเมื่อวานนี้ที่ครอบครัวเข้าไปทำบุญให้กับชมพู่
รวมทั้งเรื่องของคดีความก็ดูว่าครบมาสี่สิบเก้าวันแล้ว
ตำรวจจะได้ข้อมูลเพิ่มเติมอะไรหรือเปล่า
จากการที่เชิญชาวบ้านสามคนไปสอบปากคำนะครับ